เพราะเราคือลูกของพ่อ เราก็รักในหลวงมาก ทุกคนก็เสียใจเหมือนผมนะครับ เพราะว่าท่านตากตำทำงานหนักมานานนะครับไม่ว่าที่ไหนกันดารท่านก็จะไปเยี่ยมแม้กระทั่งพื้นที่ที่อันตราย
ไม่รู้จะพูดยังไงดีว่าเราเสียอะไรไปที่แบบ มันใหญ่มันยิ่งใหญ่ที่สุดเลยค่ะ
ท่านเป็นครูที่ดีที่สุดในโลกค่ะ
เราก็พยายามทำดีที่สุดแล้วก็สอนลูกสอนหลานให้ทำดีที่สุดค่ะ
เพื่อตอบแทนบุญคุณที่พระองค์ท่านทำไว้ให้กับประชาชนของท่านทุกคนค่ะ
เพราะเราคือลูกของพ่อ
รายการที่จะถ่ายทอดความรู้สึก ความทรงจำ ที่ลูกๆประชาชนชาวไทย มีต่อพ่อของแผ่นดิน
เพราะเรามีพ่อหลวงเป็นที่สุดในดวงใจเหมือนกัน
เพราะเราทุกคนคือ ลูกของ
พ่อ พ่อผู้พอเพียง ครับ
สวัสดีครับผมบัณฑิตทองดีนะครับก็เป็น นายกสมาคมผู้กำกับภาพยนตร์ไทยครับ
คุณออสบัณฑิตทองดี นายกสมาคมผู้กำกับภาพยนตร์ไทย
ชายผู้มีคำสอนของพ่อเป็นต้นแบบทั้งในการใช้ชีวิตและในการทำงาน
แต่เพราะอะไรถึงทำให้ผู้ชายคนนี้ยึดมั่นและยึดถือในหลักคำสอนของพระองค์ท่าน
เราเป็นเด็กเราก็ฟังไว้เราก็ฟังแล้วก็เชื่อตามผู้ใหญ่
มันมาจากความเชื่อจากตอนแรก
ต้องบอกว่ากว่าสี่สิบปีที่ผ่านมาที่ผมใช้ชีวิตมาเนี่ย
ผมเห็นพระราชกรกิจของท่านมาตลอด
ตั้งแต่ ในข่าวพระราชสำนักนะครับซึ่งซึ่งมีมีมาตั้งแต่ผมยังเด็กเนี่ย
แล้วก็แต่ละที่เราเติบโตขึ้น
เราได้มีโอกาสได้เห็นได้ศึกษาได้ได้เรียนรู้
เราพบว่าสิ่งที่พ่อแม่พูดไม่ใช่แค่คำบอกเล่า

บ่อยครั้งที่เราได้ใช้แนวคิดหรือแนวพระราชดำริ

อย่างเช่นคำว่าเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ย

ผมว่าเป็นแนวคิดที่ชัดเจนมาก
ในการใช้ชีวิตของของคนเราทุกวันนี้คือ

สุดท้ายเราเอาอะไรไปไม่ได้เลย

เราจะไม่มีการแก่งแย่งชิงดีชิงเด่น

แนวคิดนี้เป็นแนวคิดที่สุดยอดมากครับ
คนเราถ้าพอใจในความต้องการ

ก็เบียดเบียนคนอื่นน้อย
ถ้าทุกประเทศมีความคิดว่า
ทำอะไรต้องพอเพียง

พอประมาณไม่สุดโต่ง

คนเราก็สุขใจ
คือผมได้เอาแนวคิดนี้มามาทำ

เงินล้านนี่ก็เป็นเงินของคนป่วยคนหนึ่ง

มาเป็นรางวัลให้คนลูกทุ่งมาแข่งกัน
ลำไย ลำไย
เฮ้ยลำไย ฉัน

เออ บอกกี่ครั้งกี่หนแล้วว่าอย่าเรียกว่าลำไย

เข้ามาประกวดเขาเนี่ย ก็เผื่อจะชนะไง จะได้เอาตังค์ไป
ทำอย่างอื่น ใครจะได้ไม่ต้องมาเรียกฉันว่าลำไย
แต่สุดท้ายแล้วทุกคนก็เรียนรู้ว่า

เงินไปเอาเงินของคนป่วยมามาสุดท้ายแล้ว

ทำให้มันเกิดเขาเรียกว่า
ความมุ่งมั่นทำให้มันเกิดความความเข้าใจ

ซึ่งในหนังเนี่ยก็จะจะบอก
ก็เอามาจากทฤษฎีชีวิตที่พอเพียง

แม้ว่าจุดเริ่มต้นของความรัก
ที่มีต่อในหลวงรัชกาลที่เก้า
จะมาจากคำบอกกล่าวของคนรุ่นก่อน
แต่เมื่อเขาได้เห็นและได้เรียนรู้
ในพระราชกรณียกิจของพระองค์
ก็ทำให้เขารักและเทิดทุนพระองค์ท่านไว้

ที่จะถ่ายทอดและสารต่อคำสอนของพระองค์ท่าน
ให้คนรุ่นหลังได้เรียนรู้และเข้าใจ
ของคนทำงานด้านสื่อ
คนทำงานด้าน ด้านภาพยนตร์นะครับ

ผมจะ ทำงาน ที่มันมีประโยชน์ต่อสังคม

ก็จะทำความดีให้เยอะที่สุดเท่าที่ทำได้

พระองค์ท่านอาจไม่ได้อยู่กับพวกเราอีกต่อไป
แต่คำสอนของพระองค์จะยังคงอยู่ในใจของพวกเราปวงชนชาวไทยตลอดไป
โปรดติดตามตอนต่อไป